คุณผู้ชมครับวันนี้อาจารย์สุภาพคลี่ขจายมาแล้ว

จะมาพูดถึงประเด็นของเฮลิคอปเตอร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่บินตรงไปลงที่ลานจอดของวัดไอ้ไข่เลยนะฮะ
และหลายคนก็มองว่าท่านเป็นใครครับ

แล้วก็ตอนนี้มีการตรวจสอบเรื่องนี้อยู่
ติดตามจากอาจารย์สุภาพขี้ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

เรื่องนี้เนี่ยเป็นประเด็นขึ้นมา
เพราะว่ามีผู้ชมของรายการขีดเส้นใต้ที่บอกว่า

หลักเกณฑ์การใช้หอของตำรวจเนี่ยเป็นยังไง
ช่วยอธิบายหน่อย ว่าการใช้ฮอของตำรวจ
มีคุณสมบัติยังไงที่จะใช้ได้
งานเร่งด่วนแบบไหนที่จะใช้ได้
เพราะว่าแฟนรายการท่านนี้ท่านบอกว่า
รู้มาว่าการใช้ฮอตำรวจแต่ละครั้ง

แล้วประเทศเรากำลังอยู่ในภาวะลำบาก

ฉะนั้นก็ตั้งคำถามนี้มา
เรื่องนี้เนี่ยก่อนจะตอบขอสรุป
ให้ท่านผู้ชมที่บางคนอาจจะไม่ได้ติดตามข่าวนี้
เรื่องนี้เป็นประเด็นขึ้นมาเพราะว่า
ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวชื่อ
พลตำรวจโทเชษฐาโกมลวัฒนะ
ท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว

พลตำรวจตรีกฤษศักดิ์ สงมูลนาค
ซึ่งเป็นผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวสาม

แล้วให้มีผลตั้งแต่วันที่เจ็ดมิถุนาที่ผ่านมา
ที่มาของเรื่องก็คือว่า
มีสื่อในโซเชียล

แล้วกลายมาเป็นข่าวหนังสือพิมพ์
แล้วก็กลายมาเป็นข่าวโทรทัศน์

เขาเอาภาพเนี่ยครับนี่นี่

ใช้เฮลิคอปเตอร์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ราชการลงจอดที่บริเวณวัดเจดี

อยู่ที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วไปแก้บนด้วยประทัดสามล้านนัด

วัดไอ้ไข่และฝ่ายตำรวจ ท่องเที่ยวเนี่ย
ออกมาชี้แจงว่า

เอาข้อความไปโยงกันเป็นสองเหตุการณ์

คือมีคนไปแก้บน

แต่ไม่ใช่เป็นพลตำรวจตรีกิตติศักดิ์
พลตำรวจตรีกิติศักดิ์นั้นเนี่ย
ไปปฏิบัติราชการที่วัดไอ้ไข่
ไปปฏิบัติการเกี่ยวกับการ
ป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า

ไม่ได้เกี่ยวกับการแก้บน

แต่มีประเด็นคำถามว่า

อะไรคือเหมาะสมไม่เหมาะสมล่ะครับ
การเอาเฮลิคอปเตอร์ไปลงที่วัดนะ

ความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม
ก็นำมาสู่การพิจารณา

ก็คงไม่เป็นประเด็นตามมา
นี่เรื่องของเรื่องที่ผู้การก็ถูกย้าย

ประเด็นคำถามของแฟนรายการขีดเส้นใต้
อันนี้ อยากจะชี้แจงให้ฟังว่า
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขามีระเบียบยังไง

เขาเขียนไว้ในหมวดที่ว่าด้วย
การพิจารณาใช้อากาศยานสนับสนุนทางอากาศ

การใช้อากาศยานทุกประเภท
จะต้องพิจารณาไปในทางประหยัด
และคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญ
ทั้งนี้เพราะอากาศยานและอุปกรณ์ต่าง
ตลอดจนค่าน้ำมันเชื้อเพลิงและหล่อลื่น
และค่าซ่อมบำรุงรักษาอากาศยานสูงมาก
ในการพิจารณาคำขอ
ใช้อากาศยานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทุกกรณี
ให้กองบินตำรวจพิจารณาด้วยความละเอียดรอบคอบ
โดยคำนึงถึงภารกิจที่จะให้การสนับสนุน
ประโยชน์และประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ
ความจำเป็นเร่งด่วนและความปลอดภัย
รวมถึงระยะทางความคุ้มค่า
ตลอดจนคุณสมบัติและความเหมาะสมของผู้ขอใช้อากาศยานเป็นสำคัญ
และจะปฏิบัติภารกิจทุกครั้งได้ต่อเมื่อได้รับอนุมัติให้ใช้อากาศยานจากผู้มีอำนาจแล้วเท่านั้น

ข้อสองกำหนดไว้ว่า
สถานการณ์ที่จะใช้อากาศยานหรือเฮลิคอปเตอร์เนี่ย
ในหลักการจะต้องเป็นเรื่องเร่งด่วนฉุกเฉิน

เช่น เกิดการต่อสู้ เจ้าพนักงาน

การก่อความไม่สงบ

การเกิดภัยพิบัติต่าง
หรือเป็นกรณีที่เป็นท้องถิ่นธุรกันดาล
ไม่สามารถใช้ยานพาหนะอื่นเข้าไปได้
แล้วจะเกิดเสียหายเป็นการเสี่ยงภัยอันตรายมาก
นี่การใช้เฮลิคอปเตอร์ใช้ฮอ

พื้นที่วัดไข่ที่อำเภอศรีชนเนี่ย

ไม่น่าจะเป็นพื้นที่ธุรกันดาล
เพราะจังหวัดนครศรีธรรมราช

ถนนหนทางไปวัดไอ้ไข่

แล้วภารกิจป้องกันโควิด๑๙
ถึงจะเป็นภารกิจเร่งด่วน
แต่เจ้าภาพการป้องกันโดยตรง
ก็เป็นของตำรวจ พื้นที่

เป็นแค่หน่วยงานเข้าไปเสริม

การเดินทางด้วยภานะภานะอื่นหรือไม่

ครั้งนี้ก็พุ่งตรงไปที่ว่า

อันนี้เป็นเรื่องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ในแวดวงราชการหรือแวดวงตำรวจ
ได้สะดุ้งคิดกันมากขึ้น

ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาเยอะมาเยอะครับ

เพราะมันเป็นภาพและมันเป็นข่าว

สังคมไทยจะมีปัญหาลำบาก

เศรษฐกิจล่มสลายมาจาก โควิด
รัฐบาลจะมีเงินน้อยลงครับ
งบประมาณที่จะจัดในปีหน้าเนี่ย

หน่วยงานทุกกระทรวงทบวงกรม

เพราะรายได้ของประเทศมันจะหายไป

ถ้าบริษัทเจ๊งกันมาก
ภาษีการค้าก็ต้องหายไปด้วย
บริษัทยังอยู่แต่กำไรลดลง

บริษัทยังอยู่แต่ว่าผลประกอบการขาดทุน

คนเคยทำงานเงินเดือนมาก
พอเงินเดือนน้อยภาษีก็ลดลง
คนเคยทำงานหักภาษีหน้าที่จ่าย

ภาษีที่เขาจะจ่ายเขาก็ไม่ต้องจ่าย

ที่เวลาเราไปซื้อสินค้าที่ไหน

ภาษีมูลค่าเพิ่มก็จะต้องลดลงมา
เพราะคนซื้อขายกันน้อยลง
คนซื้อของน้อยลงเห็นไหมครับ
ว่าฝั่งรายได้ของรัฐบาลเนี่ย

ฉะนั้นในการจัดงบประมาณประจำปีหกสี่

งบประมาณเนี่ยจะถูกตัดให้น้อยลงน้อยลงน้อยลง

แปลว่าทุกกระทรวงทบวงกรม
จะได้รับการจัดสรรงบประมาณ

แต่ถ้ายังใช้เงินกันไม่รอบครอบ

คำถามคือมันจะเกิดอะไรขึ้น

กรณีของฮอตำรวจที่บินไปลงที่ลานวัด
แล้วเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์

แต่ว่าจะเป็นจุดสำคัญ
ให้แวดวงราชการได้ตระหนักว่า
จากนี้ไป เราจะใช้เงินกันแบบเดิมๆไม่ได้อีกแล้ว
ปัญหามันจะลุกล้าวเข้ามา

ล่าสุดได้พยายามตรวจสอบ

ปัญหาคนว่างงานปัญหาคนตกงาน

ตัวเลขมันอยู่ระหว่างเจ็ดล้านคน

ปัญหาเรื่องบริษัทต้องปิดตัวลง

แต่ตอนนี้ก็ประกาศกันทุกวันว่า
ปิดกิจการ แล้วลอยแพคนงาน

ฉะนั้น บรรยากาศอย่างนี้ครับ
ที่อยากให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับ

เรากำลังเดินทางเข้าไปสู่กับดัก
แห่งความยากลำบากของประเทศ

วันนี้ที่ตอบคำถามของผู้ที่ใช้นามว่าผู้เสียภาษี
ถามเรื่องการใช้ฮอของเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจครับ

ขอบคุณครับอาจารย์ชัดเจนจริงนะครับ